โกยเงินไปถึงวันละ หกพัน บาทเลยทีเดียว
นี่คือเป็นฤดูการแมงกระพุนของเขาเลยอะ

มีแต่แมงกระพุนแต่มาเป็นอวน

แพร่ปลาบังเสนนะคะอยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลแหลมสนอำเภอละงูจังหวัดสตูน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
คือจริงแบบบางคนก็แพ้ใช่ไหมแมงกระพุนอันนี้ต้องระวังนะ
แต่ว่าชาวประมงพื้นบ้านเขาเร่งนำเรือเข้าเทียบท่า
เพื่อขนย้ายแมงกระพุนที่ตักมาจากทะเลและในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเมษายนนะคะ
แมงกระพุนในทะเลเนี่ยมันมีเยอะมาก ก็เลยทำให้ชาวประมงอะตักแมงกระพุนขาย มันจะมา
เพราะว่าต้นทุนมันน้อยแล้วราคาดี คือบางคนออกไปเล่นทะเลช่วงนี้จะเจอแมงกะพรุน
เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระวัง แต่บางพื้นที่เขามีมาเยอะจริง
เยอะมากคือเอาเป็นว่าชาวประมงเขาชอบเพราะมันทำรายได้ได้ดี
คุณสาดลนะคะบอกว่าตัวเขาทำอาชีพประมงพื้นบ้านแล้วก็วางรอบวางอวนเนี่ยมาเป็นประจำอยู่แล้ว
ช่วงสองเดือนที่ผ่านมาโอ้โหแมงกระพุนนะคะมันลอดช่องเข้ามาเยอะครับ
แล้วก็มีแพร่รับซื้อไม่ต่ำกว่าสิบแห่ง
คือเขาบอกว่าต้องตักแมงกระพุนในทะเลออกมาขาย
มีคนมารับซื้อตัวละห้าบาทนะคะ ตัวละห้าบาททำให้วันหนึ่งเนี่ยมีรายได้เยอะมากนะคะ โอ้โหราคาดีอยู่นะ
บาทถึงสองพันบาทบ้างอันนี้คือสำหรับรายบุคคล
แต่ถ้าคนที่เขามีเรือขนาดใหญ่ที่ตักได้วันหนึ่งหลายเที่ยว
อยู่ที่เที่ยวละวันละ สองพัน
เหมือนเงินมันไหลเข้ามา เหมือนเหรียญห้าอะคุณตัวละห้าบาท
นับเอาละกันอะตัวละห้าตัวละห้า เจอเหรียญอะ
บอกว่าชาวประมงพื้นบ้านของตะบนแหลมสนเนี่ยหันมาตักแมงกระพุนขายร้อยละเก้าสิบเลยนะ
แล้วก็ยังมีแพร่ที่รับซื้ออีกสิบสองแห่ง
ทำให้เกิดการจ้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้เป็นอย่างดี
แมงกระพุนเนี่ยเอาไปทำอะไร

วกจิ้มเย็นตะโฟแล้วก็แมงกระพุนน้ำมันงา

ร่อยมากเนอะ